การปรองดองเนี่ยถ้าทุกฝ่ายจะเอาแต่ได้ไม่ยอมเสียไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยครับ
วันนี้เราเปลี่ยนผ่านประเทศนะ มันก็มองเห็นอยู่แล้วว่ามันต้องมีความสามัคคี
ความไม่มีปองดองในตัวเองรู้สึกยิ่งไร้ปองดองมากกว่าเพื่อน
ทุกคนก็รับรู้กันแล้วล่ะว่าถ้าไม่ปฏิรูปไม่มีการปรองดองเนี่ยการเลือกตั้งคงจะเกิดขึ้นได้ยาก